ตำรวจที่จังหวัดขอนแก่นเขาไปพบศพนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบสองปีสภาพที่เสียชีวิตของเธอเนี่ย
ค่ะ สมองอะมันเหมือนกระโหลกมันเปิดเลยอะ ค่ะ
นี่แหละค่ะน่ากลัวจริงมีเลือดอาบบริเวณศีรษะใบหน้า
มีแผลชะกันถึงแปดแผลนะคะบนศีรษะกระโหลกแตก
อย่างที่บอกสมองเปิดขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แล้วก็นอนอยู่ริมถนนแถวตรงข้ามบ้าน
หมู่ผู้ใหญ่บ้านนาขาที่หมู่เจ็ดนะคะอำเภอมันจคีรีขอนแก่นค่ะ
พบเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโอ้โห
รวดเร็วมากจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
คนคนนั้นคือนายพลธารัตน์นะคะหรือนายกระตูมมีอายุยี่สิบเจ็ดปี
นายกะตูมเนี่ยเขาเป็นช่างทำเบาะรถจักรยานยนต์นะคะ
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียชีวิตแล้วบ้านอะโอ้ย
อยู่ใกล้กันด้วยไม่ใช่แค่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะ
คือทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดคุณลินทองพิษณุเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าชาวบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงนายกระตูมคนก่อเหตุเนี่ย
ตะโกนเป็นภาษาอีสานถ้าแปลแล้วก็คือบอกว่ากูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว
หลังจากนั้นก็ไปพบศพของนางสาวณัฐาพัฒน์ค่ะอายุสี่สิบสองปี
กลายเป็นศพแบบนั้นคาดว่าทั้งคู่น่าจะมีปัญหาสะสมกันมานาน
เพราะผู้เสียชีวิตมักจะไปแจ้งร้องเรียนเพื่อนบ้านอยู่ตลอด
และอาจทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจค่ะทีนี้วันนี้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเลยคือตำรวจสภ.มัญจาคีรี
ควบคุมตัวนายกะตูมผู้ต้องหานะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
พาไปชี้ที่จุดก่อเหตุนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
จะไปหาหนูแล้วไปเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยจูงจักรยานเดินอยู่ข้างถนน
เขาบอกตรงจุดนี้นี่แหละที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า ผู้เสียชีวิตเหมือนไปตะโกนด่าหยาบคาย
แล้วเอารองเท้ามาตบเขาก่อนนี่ตามคำกล่าวอ้างของเขานะ
ตอนนั้นเขาเลยตัดสินใจเอาลำกล้องเป็นลำกล้องนะคะคุณผู้ชม
ปืนไทยประดิษฐ์ตีสวนกลับไป แล้วก็ใช้ลำกล้องปืนนี้อีกนี่แหละ
ตีตามใบหน้าและตบเข้าที่ศีรษะหลายครั้ง จนทางด้านของตัวผู้ตายนั้นเสียชีวิตค่ะ
ก่อนที่เจ้าตัวจะขี่รถจักรยานยนต์เอาลำกล้องปืนเนี่ยไปทิ้ง
เพื่อทำลายหลักฐานแถวฝ่ายกั้นน้ำตรงใกล้กับหมู่บ้าน
เจ้าตัวยังอ้างแบบนี้ด้วยว่าแค้นสะสมนะถูกผู้เสียชีวิตร้องเรียนเรื่องของการมั่วสุมเสียงดัง
พยายามเลี่ยงไม่อยากมีปัญหาแต่ถูกด่าหยาบคายมาหลายครั้งโมโหสุดขีดคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
สุดท้ายก็เลยก่อเหตุลองฟังเขาค่ะ
ตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยก็คือผมโดนตลอดเลยผมโดนอัดฝ่ายเดียวตลอดผมโดนโดนกระทำฝ่ายเดียวตลอด
ซึ่งที่ว่าผม ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็สิ่งนั้นก็ผมผมก็ได้บอกไปแล้ว ผมก็ได้ขอโทษไปแล้วแหละครับ เพราะว่าเขาก็รู้
อยู่แล้วว่า เขาเขาเขารู้อยู่แล้วว่า ลูกเขาเป็นยังไง
เขาเลี้ยงลูกตามใจตามใจจนเกินไป
ทีนี้คุณผู้ ชมคะ คือ ไปฟัง ทางฝั่งแม่ของผู้เสียชีวิตกัน บ้างนะ ช่วงที่ว่าผมมาอยู่บ้าน ใหม่ๆก็คือ เขาเขา
นางปิยธิดานิ่มนวลอายุ หกสิบหก ปี แม่เล่าแบบนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวลูกสาวก็คือนางสาวนัทถาพัฒน์นะคะ
มักจะมีเรื่องกับตัวผู้ก่อเหตุมาตลอด
ไกลเกลี่ยกันก่อนหน้านี้เนี่ยจบกันไปก็หลายรอบแล้ว
ยอมรับ เลยอะ ลูกสาวอะ คือเขาเป็นคนโสดอะนิสัยก็พูดจา ค่อนข้างจะ ขวานผ่า ซาก พอลูกสาวเปิดประตู ออกมาจะมาบ้านแม่อย่างเงี้ยหรือจะออกไปทำธุระที่ไหนเนี่ย
แต่ว่าเขาก็เป็นคนมีเมตตารักสุนัขเลี้ยงเอาไว้เนี่ยเป็นหลายสิบตัวเลย
มันหลายดอกแม่ ก็เลยไป เลยวันนั้น กับพ่อ ไป คุยกับป้าเขา ปัญหาที่ลูกสาวชอบไปมีกับเพื่อนบ้านเนี่ย แม่บอกแม่ก็ รู้อะ
คอยห้ามปรามมาตลอด วันเกิดเหตุอะ ตัว แม่กับ พ่อเองไม่ได้เห็นเหตุการณ์ หรอกนะ บอกเอาไง กลัวมันน่ะมันจะกระโดด ใส่ ลูกสาวลูกสาวเลยหยิบโทรศัพ
แต่มีญาตินั่นแหละมาเล่าให้ฟัง เล่าว่าลูกสาวปั่นจักรยานเอาอาหารไปให้สุนัขจรจัด
แต่มีผู้ก่อเหตุนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉียวชนรถจักรยานของลูกสาวจนเธอล้ม
ลูกสาวก็เลยต่อว่าไปแต่ผู้ก่อเหตุก็คือนายกะตูมมาโมโห
แล้วเนี่ยที่บอกว่าเอา ด้ามปืนมาทุบศีรษะและใบหน้าจนทำให้ลูกสาวเธอเสีย ชีวิต ไม่ธรรมดาแกพูดอย่างนี้เลย คนเรา เนี่ยถ้า ถ้า
แม่เล่าว่า คือญาติบอกว่าลูกสาวร้องขอชีวิตแต่ก็นายกระตุมก็ยังไม่ยอมหยุด
แม่พูดแบบนี้เลยนะไม่ให้อภัย ไม่อโหสิกรรมให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ตัวมันเนี่ยมันจะกระโดดใส่ลูกสาว ลูกสาวเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
พ่อกับแม่ยืนกั้นกลางอยู่ ยายยายเขาก็นั่งมองอยู่ ก็เลยบอกว่าคุยกันดีๆก็ได้เนาะพี่น้องกัน
มันบอกไม่คุย จะเอาให้ตายอย่าเผลอแล้วกันมันเคยขู่แล้ว
ก็เข้าใจว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาขอพูดอย่างนี้เลย
ก็เลยคิดว่า คนเราเนี่ยถ้าถ้า ธรรมดาสามัญคนจะกล้าฆ่าเลยขนาดลูกสาว
เนี่ยคำบอกเล่าของแม่คือเหมือนกับแม่บอกว่าตัวนายกะตูม
แม่ไม่เชื่อว่าคือมันเป็นเรื่องของการบันดาลโทษะ
เขาเชื่อว่านายกะตูมตั้งใจจะฆ่าแน่

ค่ะ อะแล้วก็ยังได้ยินเสียงเพื่อนบ้านด้วยนะ

ลูกสาวเหมือนร้องขอชีวิตแต่ไม่มีใครกล้าออกมายุ่ง
ศพผู้เสียชีวิตไปตั้งบำเพ็ญกุศลเอาไว้ที่บ้านนะคะ
มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยก็ไปร่วมแสดงความเสียใจ